เอามาต่อกันที่จังหวัดนครนายกนะคะทีนี้เป็นเหตุการณ์รุมทำร้ายร่างกายเด็กปั๊มแก๊ส
สามรุมหนึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
เด็กปั๊มแก๊สเนี่ยนั่งอยู่นะมาแล้วค่ะ
แต่คนเสื้อเขียวทิ้งหมวกกระน็อกลงพื้นเอาตุบตับตุบตับคนเสื้อแดงที่มาด้วยกันตามเข้าไปช่วยนะคะ
แต่ถามว่าเท่านั้นตอนแรกภาพมันเป็นสองรุ่มหนึ่งนะไม่พอค่ะมาคนที่สามนี่แหละค่ะ
เสื้อมัดย้อมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะสามรุมหนึ่ง
แต่ถามว่ารุมทำร้ายร่างกายเขาพอไหมคนนี้
มาเร็วเคลมเร็วนะมาเสร็จแล้วก็ไปก่อนนะคะถามว่าทำร้ายร่างกายพอไหมไม่พอค่ะ
หลังจากที่ก่อนที่เขาจะไปเขายังเอากระเป๋าสตางค์ของผู้เสียหายไปด้วย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อมกันเนี่ยเขาบอกว่าไปทางสี่แยกจอปร.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลพรมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
กลางวันแสกเลยสิบเอ็ดโมงค่ะเมื่อวานนี้เองนะคะที่ปั๊มแก๊สนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครนายกเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
บริเวณที่เป็นม้านั่งที่ผู้เสียหายเขานั่งอยู่นะคะไปเจอรอยเลือด
อยู่บริเวณโต๊ะไม้ส่วนคนที่บาดเจ็บชื่อวนายยุทธพงศ์พุทธวัฒนะอายุยี่สิบแปดปี
เป็นเด็กปั๊มนี่แหละได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกมีบาดแผลตามร่างกาย
ตอนนี้ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะสอบถามคนที่ได้รับบาดเจ็บรู้ไหมเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เล่าเริ่มเริ่มเหตุการณ์ก่อนนะคะ
เขาบอกว่าช่วงนั้นผมเปลี่ยนเวรไปนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะไม้
ตามกล้องวงจรปิดนั่นแหละแล้วก็มีผู้ชายสามคนมารวมหมัดใส่ผมตามคลิปเลยครับ
ส่วนสาเหตุผมคิดแบบนี้นะน่าจะเกิดจากความหึงหวงแล้วก็เข้าใจผิด
เพราะว่าคนเสื้อเขียวที่มาเปิดก่อนคนแรกเนี่ย เขาหาว่าผมเนี่ยไปจีบแฟนเขา
ก่อนหน้านี้คุยโทรศัพท์เคลียร์กันแล้วนะว่าผมไม่ได้ไปจีบผมเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
แต่สรุปสุดท้ายก็มาทำร้ายร่างกายกันถึงในปั๊มอีกหลังเกิดเหตุค่ะนายยุทธพงศ์นะคะ
เอาคลิปคลิปนี้เป็นหลักฐานชั้นดีเลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.นครนายกนะคะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุรู้เลยทั้งสามคน
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ